ตลอดข่าวขำไปดูลีลาที่มันมากับเสียงเพลงว่ามันจะขำขนาดไหนครับ
โอเค ไปกันเลย ตลอด
ข่าวขำในวันนี้ครับจะพาไปดูความน่ารักและความสามารถของหนูน้อยอัจฉริยะถิ่นอีสานวัยสองขวบกับน้องแคนเดอร์
ลูกไม้ใต้ต้นของคุณพ่อจักรพงศ์เพชรแสนครับ
อดีตนักดนตรีวงโปรงลางสะอ่อน
ที่มีความสามารถเล่นดนตรีอีสานได้หลายชนิด
งานนี้เนี่ยน้องเขาขอวัดรอยเท้าพ่อ
ด้วยการวาดลวดลายจัดเต็มลีลาแบบนี้เลยครับ
ลีลาควงแคนแอนเอลพริ้วซะจริงนะครับน้องแคนเดอร์
ลีลาเด็ดขนาดนี้เนี่ยเห็นทีคุณพ่อต้องยกตำแหน่งหัวหน้าวงให้แล้วล่ะครับ
ขอบคุณครับครับ